วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนศพจ่าแซมนะคะ
ก็ขึ้นเครื่องกองทัพเรือจากจังหวัดชนบุรีนะคะ
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดในจังหวัดร้อยเอ็ด
การเคลื่อนศพของจ่าแซมนั้นเป็นไปอย่างสมเกียรติค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนศพของจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซม
อายุสามสิบแปดปีเจ้าหน้าที่ตระเวนระงับเหตุท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
และอดีตนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือหน่วยซิล
ที่เสียชีวิตขณะร่วมภารกิจช่วยเหลือนักฟุตบอลทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตออกจาก

ไปที่สนามบินอุตภัวนะคะอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
ก็ขึ้นอากาศยานแบบดอเนียของกองทัพเรือ
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
โดยมีพลเรือโทรัศดังเทียรเนศรองผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ
กองทัพเรือผู้แทนกองทัพเรือ
พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เดินทางมาร่วมพิธีส่งศพของจ่าแซมอย่างสมเกียรติค่ะ
หลังจากใช้เวลาบินชั่วโมงครึ่งนะคะ
เครื่องบินก็เดินทางไปถึงสนามบินร้อยเอ็ด
และมีพิธีรับศพจ่าแซมอย่างสมเกียรติค่ะคุณผู้ชม
คุณพ่อคุณแม่ญาติญาติของจ่าแซมรอรับด้วยความโศกเศร้า
จากนั้นนำร่างของจ่าแซมขึ้นรถบรรทุกของทหารนะคะ
เดินทางต่อไปที่วัดบ้านหนองคู ตำบลเมืองหงษ์ อำเภอจตุรพักษ์พิมาน
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งภายในวัดมีประชาชนไปร่วมแสดงความอาลัย
ฮีโร่ถ้ำหลวงเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ในจิตภัทรไกรฤกษ์
เป็นผู้แทนพระองค์นำกระเช้าพระราชทาน
มอบให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
สร้างความปลื้มปิติให้กับทั้งคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของจ่าแซมเป็นอย่างมากนะคะ
นายวิชัยกุนันคุณพ่อของจ่าแซมและนางวลีพรกุนัน
ภรรยาของจ่าแซมรวมถึงครอบครัว
ต่างทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
รู้สึกซาบซึ้งกรุณาธิคุณ ซาบซึ้ง ความเมตตา กรุณาธิคุณ ของครอบครัวกับผม เป็นอย่างมากเป็นอย่างสูง และผม
ขอ กราบถวายบังคม พระเจ้าอยู่หัว อย่างยิ่งยังสูงสูงครับผม รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จ
เจ้าอยู่หัว ที่ทรง มองเห็น
การทำหน้าที่
ของจ่าเอกสมานนะคะ แล้วพระองค์ก็ทรงให้ การเอ่
คือสนใจแล้วก็ใส่ใจก็คือ ตื้นตันใจมาก
เพราะว่าตั้งแต่วันที่รับศพพี่สมานมา คือทุกอย่างแบบ
เนี่ยค่ะ ภรรยาของ จ่าแซม นะคะนางวลี พรก็บอ กว่าแล้วก็ตั้งมั่นว่า จะ ต้องช่วย น้องออกมาให้ได้
ตัวจ่าแซมมีความตั้งใจจริงนะคะ
ที่จะร่วมภารกิจในการช่วยเหลือน้องทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำให้ได้
ขอให้ทุกคนอดทนรอเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
ซึ่งเชื่อว่าดวงวิญญาณของสามียังคงคอยเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ทุกนายที่ถ้ำหลวง
เพราะเคยบอกว่าถ้าภารกิจไม่สำเร็จก็จะไม่กลับค่ะ
พี่สมานตั้งใจที่จะช่วยน้อง
พี่ก็ขอให้น้องอดทนรอเจ้าหน้าที่ทุกคนหน่วยงานทุกหน่วยงาน
เขาทำงานเพื่อน้องสิบสามคนเขาตั้งใจ
แล้วก็ตั้งมั่นว่าจะต้องช่วยน้องออกมาให้ได้
แล้วตอนนี้คือเราก็ดีใจครึ่งหนึ่งแล้วคือเราพบน้อง
ส่วนต่อไปตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ทางหน่วยหน่วยงานทุกหน่วยงาน
ก็กำลังระดมกำลังและเร่งหาทางที่จะเอาน้องออกมาคืนพ่อกับแม่
ส่วนพี่ส่วนส่วนพี่สมานเนี่ย
คอยช่วยถึงทีมยังลุ้นอยู่ตลอดเวลา
ให้ทุกคนช่วยน้องออกมาได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่เคยบอกว่า
เขาก็จะไม่หยุด

เขา ไปก่อน

จะเสร็จ ฉะนั้นภารกิจต่อไป เขาก็คง ก็คงจะต้องเป็นของของ ทีมทีมงานที่เหลือ ผู้บัญชาการ ท่านได้มอบหมาย ให้พันเอกเจษฎา
เบื้องต้นนะคะครอบครัวจะตั้งศพจ่าแซมบำเพ็ญกุศล
ที่วัดบ้านหนองคูไปจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม

ช่วงบ่ายวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม
ส่วนการช่วยเหลือครอบครัวของจ่าเอกสมานหรือจ่าแซมนั้นนะคะ
นอกจากบริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชน
มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งล้านบาท
ธนาคารกรุงไทยก็เตรียมมอบเงินจำนวน หนึ่งแสนบาทนะคะ

เพราะว่าจ๋าแซมเป็นผู้เสียสละเพื่อส่วนรวม

ที่มีประกันให้ความคุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุค่ะ
จ่าแซมก็มาช่วยภารกิจที่ถ้ำหลวงด้วยใจจริงนะฮะ

ซึ่งก็เสียชีวิตขณะปฏิบัติภารกิจดำน้ำเข้าไปในถ้ำนะครับ
เมื่อคืนวันที่ห้ากรกฎาคมต่อเนื่อง

เอาถังอากาศไปวางตามจุดต่าง
ตอนขากลับมาเนี่ยหมดสติ